ดูเรื่องนี้ที่บุรีรำค่ะวงการพระสงฆ์ก็ยังมีพระแบบนี้นะคะ
พระนอกรีดเมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเมาแล้วขับรถแล้วก็ไปชนคนนะคะ
แต่ว่าโชคดีชนไม่แรงตำรวจเนี่ยตอนแรกยังไม่ได้รู้ว่ากินเหล้ามาหรอกค่ะ
แต่ว่าพอจับตรวจแอลกอฮอล์ปรากฏสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผมผิดหยัง อ้าวเจ้ากระเบื้องแน่นี่
รถมาส้นขามเรียนมาส้นรถผมนี่ เจ้ามาจอดอยู่

คนที่ถ่ายคลิปไว้ก็คือผู้เสียหายนั่นแหละนะคะที่

แล้วก็ พระรูปนี้เนี่ยนะคะ

เพราะว่ามีท่าทีเหมือนจะหลบหนีคุณกาย
นี่คือทุ่มครึ่งของยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ท็อปบอกพาตายายไปกินข้าวกำลังกลับบ้าน

แต่จู่รถคันนี้หักพวงมาลัยข้ามเลนมาชนเฉยเลย

พอลงไปดูก็ตกใจเพราะว่าอ้าว
กลายเป็นว่ารถคันนี้คนขับคือพระ
ถามว่ามาจากไหนก็ไม่ได้คำตอบ

ตรวจวัดแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

คือถ้าไม่ชนตรงนี้ก็ต้องไปชนที่อื่นแน่นอน
ถ้าขับแล้วก็แบบนี้นะคะ

ส่วนรถเนี่ยช่างตีราคาเอาไว้ประมาณ แปดพัน บาทค่ะ

ที่แห่งหนึ่งที่อำเภอหนองกี่
จังหวัดบุรีรำก็ไปสอบถามนะคะ
ที่วัดนะคะพระสมพรอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็ยอมรับค่ะว่าเป็นพระที่อยู่ในคลิป
แต่ปฏิเสธค่ะไม่ได้ขับรถชนคู่กรณี
แต่ถามเรื่องเอาดื่มเหล้าจนเมาหรือเปล่านะคะ
พระก็บอกว่าให้การกับตำรวจไว้หมดแล้วค่ะ
รถไม่มีชนกันไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
ไปงานศพแล้วก็มา
ก็จะกลับไปวัดแล้วก็
ไอ้รถคันนั้นมาจอดขวาง

แต่ไฟรถผมก็หน้าตามันไม่ไม่ติด

ครับแล้วหลวงพ่อครับหลวงพ่อดื่มไหมครับ
ทุกอย่างอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้ว
ครับว่า ครับ เจ้าหน้าที่เขาทำถูกถูกต้องหมดแล้วครับ นะคะ

อันนี้คือกล้องหน้ารถของครูท็อปนะคะ
เห็นไหมรถมาเนี่ยค่ะข้ามเลนมา

แต่ว่าไม่ได้เร็วไงคะนะคะ

มันที่น่าตกใจก็คือคนขับเนี่ย
แอลกอฮอล์สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัม เปอร์เซ็นต์หนึ่งละ ใช่

ส่วนความเสียหายอื่นๆ เดี๋ยวก็ ต้องให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุย ไกล่เกลี่ยกันเองค่ะ บอยบ่ได้ เกี่ยว ไหนพามันไป สอบอิหยัง ครับ ครับ

และนี่ผิดกฎหมายด้วยนะฮะสี่เท่า